เป็นการเจอกันของทางกรมทางหลวงกับทีมการท่าเรือเสมอไป สองสอง ครับคู่นี้
เป็นเกมที่การท่าเรือนั้นต้องการสามแต้มนะครับเพื่อที่จะกดดันชลบุรีบลูเวฟนะครับ
ในการทำแต้มทาบกับจ่าฝูงอย่างชลบุรีให้ได้ กลับมาเตะกันใหม่จากหยุดพักนะครับ
จังหวะของทางกรมทางหลวงเจ้าบ้านนะครับ เกมผ่านหกนาทีขึ้นนำ
จากจังหวะที่เลิศชายอิสราสุภากรนะครับสกัดบอลพลาดเข้าตัวตัวเองครับ
จากนั้นถัดมาเคลียร์บอลเสียประตูทันทีครับอีกหนึ่งลูก
นำห่าง สองศูนย์ ครับอนุกูลวินิจไหลบอลให้กับพีรพลสัตย์ซื่อยิงเข้าไปง่ายๆ
จากนั้นท่าเรือไม่ยอมช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับมาได้จุดโทษจุดที่สอง
จากการที่กรมทางหลวงนั้นฟาวครบ หก ครั้งนะครับ ชวัฒน์แจ่มกระจ่างยิงขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง ในช่วงครึ่งแรก
จากนั้นครึ่งหลังครับจังหวะนี้วัชระไกรศรีนะครับมาตีเสมอนาทีที่สามสิบสี่
ดีดบอลข้ามศีรษะของภาคิยะจันแถวเหนือชั้นนะครับ สองสอง ครับ
ทำให้คู่นี้จบกันไปด้วยการแบ่งคะแนนการท่าเรือนั้นร้างรองจ่าฝูงมี ยี่สิบห้า แต้ม
ตามหลังชลบุรีบูเวฟสองคะแนนและแข่งมากกว่าหนึ่งเกมชลบุรีจะแข่งวันจันทร์นะครับ
ขณะที่กรมทางหลวงนั้นมีสิบเจ็ดแต้มรั้งอันดับหกตามเดิม
ส่วนผลอีกสองคู่ครับโลโซดีไทเทคแพ้บางกอกซิตี้
สาม ต่อ ห้า และสมุทรสาครเสมอกับนนทบุรีฟุตซอลคลับ หนึ่งต่อ หนึ่ง คู่นี้นะครับ
หลังจากจบเกมมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าบ้านได้ยิงประตูเข้าไปอีกหนึ่งลูก
ในช่วงคาบเกี่ยวกับนาทีสุดท้ายก่อนที่กริ่งบอกเวลาสัญญาณจะหมดนะครับ
และต้องมีการขอดูภาพช้า ปรากฏว่าสัญญาณตอนยิงกับตอนที่กริ่งหมดเวลานั้นพร้อมกันพอดีนะครับ
ทำให้ตอนนี้มีการประชุมกันว่าจะสรุปให้กับทางสุสาครนั้นกลับมาชนะ สองหนึ่ง
หรือว่าจะคงผลเสมอเหมือนเดิมเดี๋ยวติดตามข่าวกันในช่วงวันพรุ่งนี้หรือว่าในช่วงข่าวเด็กวันนี้จะมีคำตอบมาให้นะครับ